ก็หากิจกรรมทำกันไปออกกำลังกายก็ทำแล้ว

ก็ต้องพึ่งตัวเองกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ

พี่เวย์นะคะแล้วก็พี่นานา
สองคนนี้โอ้โหช่วยกันแข่งขัน
เป็นภาพน่ารักนะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ร้านรวงมันปิดนะ

เออเขามีร้านตัดพงตัดผมไง
อย่าว่าแต่พี่นานาเลยพวกเรายังนั่งแต่งหน้าทำผมเองเลย
สิบสาขาทั่วประเทศนี่อยู่บ้านสักกับกระมังเขียวเหรอ?

อนะแต่ว่าความน่ารักชัดเจนมากคุณผู้ชม

สกิลการสระผมให้ภรรยามันไม่ธรรมดาจริง
บอกเลยว่าพี่นานาเนี่ยนะเขาเป็นคนที่ติดร้านสระผมมาก

ครู่ใจเย็น อืม เยี่ยแบบนั้นเลย เกาใช้เล็บอย่างเงี้ย เออ

รู้เลยนะว่าบ้านนี้ใครใหญ่บ้านนี้
ดูสังเกตจากอาการอันออกคำสั่งแล้ว

ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย เออเอ็นดู
คุณผู้ชมเห็นกิจกรรมของสามีภรรยาไปแล้วนะคะ
คราวนี้เรามาดูกิจกรรมของคุณพ่อคุณลูกกันดีกว่านะคะ

กับน้องโพลูกชายวัยสามขวบคุณผู้ชม
น้องโพลเนี่ยรับหน้าที่เป็นเทรนเนอร์นะคะ
คอยสอนคุณพ่อออกกำลังกาย

แต่ด้วยความเป็นลูกชายของคุณผู้ชมนะคะ
การออกกำลังกายแบบน้องโพมันต้องโลดผลนิดนึง

ใช่เหรอลูกครับ ขาหนีบตรงนี้แล้วก็ ขาจากนั้นหนีบตรงนี้แล้วก็ ให้หัว ดี ขาจากนั้นหนีบตรงนี้ แล้วก็ ให้หัว อืม
เดี๋ยวนี้ก็แตกสิลูก คุณพ่อนะลูกไม่ใช่ค้างคาวแต่พ่อห้อยหัว ห้อยหัว ป๊าป๊าห้อยหัวแล้ว
พอบอกไม่เอ้าชอบเสียงน้องโพมากเลยนะคะน่าเอ็นดูเนาะ ค่ะ ค่ะ
โอ้บ้านนี้ก็น่ารักไม่แพ้เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะจากบ้านคุณชาคริส
เขยิบมาหน่อยมาที่บ้านของน้องเป่าเป่ากันหน่อยจ้านี่บ้านนี้เขากำลัง
ฮิตหัดปั่นจักรยานอยู่ค่ะเชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะพอจดจำ
เมนต์การหัดขี่จักรยานสองล้อของตัวเองได้นะตอนเด็กเนาะ
เป่าและพ่อบี้แล้วก็คุณแม่กุ๊บกิ๊บก็เช่นเดียวกันค่ะ
น้องก็หัดปั่นนะฮะล้มล้มหยุดบ้างคุณพ่อบี้ประกบตลอดนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของน้องเนาะคุณพ่อเขาเข้าชาร์จทันอยู่แล้ว
ส่วนคุณแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยอยู่แผนกถ่ายคลิปค่ะ
บันทึกความทรงจำพร้อมกับส่งกำลังใจให้ลูกสาวเต็มที่
บอกเลยว่าเป่าเจอครูดีค่ะพ่อบี้สอนวันเดียว
เช้าใหม่วันนู้นซิ่งแล้วจ้า เก่ง ได้แล้วย่าดูสิย่า
ดีไม่ต้องมองฟ้า สู้นะสู้ๆ
โอ้โหฟ้าสอนวันเดียวขี่ได้แล้วย่าดูสิย่า โอ้โห เก่งมาก ถือว่าเก่งนะวันเดียวปั่นได้แล้ว
จักรยานสองล้อด้วยความว่าเป่าเนี่ยเขาอาจจะมีทักษะในการเล่นกีฬา

ฉันน่ะหนักสุดเลยเลยรู้ไหมเท้าอะข้อเท้าเข้าล้อ

แต่ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้ทักษะนะ
อันนี้ว่านี่น่ารักนะมีคุณพ่อคุณแม่คอยประกบกันกิจกรรมครั้งแรกของลูก

แล้วก็ให้พวกเราได้กดไลค์ความน่ารักกันตลอดนะคะ